จะพาไปเที่ยวเพราะฉันนั้นเป็นทะเลไม่ใช่เขา
ใครที่อยากจะขึ้นเขาเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเลย
เขาบอกว่าบรรยากาศดีเลยครับ
นี่ไปกันเลยที่อุทยานแห่งชาติภูเรืออำเภอภูเรือ

คือในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันเนี่ย
บอกเลยนะมีนักท่องเที่ยวที่เขาไปที่นี่
หลงเสน่ห์ความสวยงามแล้วก็ไปสัมผัสอากาศเย็น
คุณได้เห็นทะเลหมอกตั้งแต่หน้าฝน

แล้วต้องไปดูช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้น
เช้าเลยนะประมาณสักตีห้าหกโมง
โมงก็ยังพอจะเห็นอยู่เนี่ยไปเลย
แล้วคุณจะได้เห็นทะเลหมอกยามเช้าสูดอากาศเย็น
ในอุณหภูมิที่เย็นเท่าไหร่รู้ไหม

องศา อุ้ยกำลังสบายเลยอะ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือก็คือนายสำเร็จ
ปู่แสนศรีเขาบอกว่าที่นี่นะ
มีการจัดมาตรการความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างรอบด้านนะ
โดยเฉพาะการให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน

ขณะที่บนยอดภูเรือเขามีติดป้ายเอาไว้ด้วย
เรื่องของการเว้นระยะห่าง
และการจัดเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลความปลอดภัยเป็นระยะระยะ
คือแต่ละจุดเนี่ยนะเขาก็จะอนุญาตให้คนเนี่ย

อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยคือการจัดการขยะ

หงอาหารถุงพลาสติกอะไรขึ้นไปเนี่ย
เก็บลงมาด้วยอย่าไปทิ้งข้างบนนะ
เอามาทิ้งด้านล่างคือเขาจะมีจุดของเขาอยู่แล้วนะครับ
ทำแบบนี้เพื่อความสะอาดสะอ้านของธรรมชาตินั่นเอง
ร่วมด้วยช่วยกันฮะจะได้มีธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์แบบนี้
เอาไว้ให้ดูกันแบบยาวไปเลย
พูดถึงเลยเนี่ยนะดิฉันดูในเฟซบุ๊กเนี่ยแจ้งเตือน
ว่าปีที่แล้วตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เลยพอดี

แล้วทำไมคุณยังอยู่คุณไม่ไปเลยสักทีล่ะ
ไปเลย ไปเลย กลับมาเลย